มีเหตุการณ์ที่คนขับรถกระบะคันหนึ่งเข้ามากันสามคน
แล้วเขาก็ขับมาแล้วก็แบบเหมือนกับปาดไปปาดมา
พุ่งชนกับจุดที่เขาให้บริการประชาชนอยู่ข้างทาง
แล้วจุดตรงนั้นเนี่ยมีกู้ภัยมีเจ้าหน้าที่อะไรอยู่กันเต็มเลยอะ
เขาหนีไม่ทันมีกู้ภัยถูกชน
แล้วก็เนี่ยภาพเมื่อสักครู่นี้พยายามที่จะช่วยปั๊มหัวใจ

รถกระบะคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะเขานั่งกันมาสามคน

เพราะว่าหลังจากชนก็ไม่ได้หนีไปไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ

แต่เขายืนยันว่าเขาไม่เมานะ
เขาพยายามบอกกับตำรวจว่าเขาไม่เมา

สุดท้ายก็กลับมาแล้วก็มาพบกับตำรวจ
แต่ตำรวจบอกว่าจากการตรวจปริมาณแอลกอฮอล์

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตีหนึ่งห้าสิบห้านาทีสามสิบเอ็ดธันวาคมนะคะ
ตำรวจสภ.ลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ได้รับแจ้งเหตุ
ว่ามีรถกระบะพุ่งชนเต็นต์บริการประชาชน
ที่เขาตั้งเต็นต์ในช่วงเจ็ดวันระวังอันตราย
บริเวณสามแยกหนองคูถนนเส้นลำปลายมาตรชุมพวง
เขตเทศบาลตำบลลำปลายมาตรอำเภอลำปลายมาตร
มีเจ้าหน้าที่ถูกรถชนติดอยู่กับหน้ารถเลยนะคะ
เต็นต์บริการประชาชนมีรถกระบะสีขาว
หมายเลขทะเบียนกไก่รอเรือสี่สามหนึ่งสี่พระนครศรีอยุธยา

สภาพก็คือพังยับเยินทั้งรถทั้งเต็นท์
เครื่องมืออุปกรณ์การแพทย์การประถมพยาบาล
เครื่องดื่มสำหรับประชาชนกระจัดกระจายเต็มไปหมดตรงนั้น
และภาพที่น่าหดหู่ก็คือหน้ารถกระบะคันที่พุ่งไปชนเต็นท์น่ะนะ
มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจปู่อิน
คนติดอยู่หน้ารถเลยค่ะ
นายสมชายสายกระสุนอายุสามสิบหกปี
จังหวะนั้นหายใจรวยรินอยู่นะคะ
เจ้าหน้าที่คนอื่นเขาก็ไปช่วยช่วยปั๊มหัวใจ
ช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นแต่สุดท้ายเสียชีวิตค่ะ

กู้ภัยคนนี้นะคะ จริง ไปทำงานเสียสละช่วยเหลือประชาชนแท้ๆเนี่ย น่าเศร้านะ อืมครับ
รถกระบะคันที่พุ่งชนนะคะมีผู้ชายวัยรุ่นสองคนเมา
แล้วก็อยู่ตรงนั้นไม่ได้หนีไปไหนก็เมาพูดจาไม่รู้เรื่องอะค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบอาการสอบถามข้อมูลในเบื้องต้น
ระหว่างที่สองคนนี้นั่งอยู่กับพื้นเนี่ยนะ
กลุ่มเพื่อนกลุ่มญาติของผู้เสียชีวิตก็ตะโกนด่าทอ
ว่าเมาแล้วขับรถทำไมทำไมไม่นอนอยู่บ้าน
แล้วก็เหมือนกับจะรุมประชาธรรมนะแต่ก็มีเจ้าหน้าที่ห้ามเอาไว้

ไม่ใช่คนขับค่ะเพราะคนขับหนีไปเขาอ้างว่าไปตั้งหลัก

คือเบื้องต้นเนี่ยเจ้าหน้าที่มูลนิธิสยามรวมใจปู่อินที่อยู่ในเหตุการณ์
เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุมีเจ้าหน้าที่อยู่ด้วยกันสามคน
รถคันนี้ขับปาดไปปาดมาสายไปสายมา
มันพุ่งมาเลยค่ะไม่มีคนได้แบบตั้งตัว
หลังเกิดเหตุทุกคนก็เลยไปช่วยกันดูอาการของคนที่ถูกชนนะคะ
ก็จังหวะที่ชุนละมุนคนถูกชนคนปฐมพยาบาล
หนีไปสักประมาณยี่สิบนาทีก็ย้อนกลับมา

เพื่อนของกู้ภัยที่ชื่อว่านายศักดิ์สมนามพักดีบอกว่า
วันเกิดเหตุคนอื่นเขาออกไปปฏิบัติภารกิจ

ก็มีแค่นายสมชายหรือว่าอาสาโชค
เขาอยู่ที่จุดเฝ้าบริการประชาชนอยู่ตรงนั้น
ตอนแรกไม่มีใครเห็นร่างของอาสาโชคคนนี้นะคะ

เห็นแต่ว่าเออคนวิ่งหนีวิ่งหลบกัน
แต่สุดท้ายไปเห็นว่าอ้าวติดอยู่ที่หน้ารถ
ก็ไปช่วยกันนะคะสภาพคือเลือดท่วมตัวไม่ได้สติแล้ว

ช่วยกันพยายามส่งโรงพยาบาลแต่ยื้อชีวิตเอาไว้ไม่ได้
สุดท้ายก็เสียชีวิตน่าสงสารมากนะคะ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตเป็นเสาหลักของครอบครัว
มีภรรยามีลูกที่ต้องดูแลด้วยอะค่ะ
หลังจากชนแล้วคนขับเปิดประตูวิ่งหนีวิ่งหนี
ไปทางไปทางบ้านเขาคือทางบ้านของประจำ
แล้วก็คนอีกสองคนที่อยู่ในรถเนี่ย
ตอนแรกทุกคนก็คิดว่าเจ็บ
แต่พอนำออกมาแล้วคือเขาไม่เจ็บอะไรเลย
เขาเจ็บแค่นิดหน่อยครับแต่ที่
ที่เขาไม่ได้สติคือเขาเมา
เขาเหยียบมาจากตรงนู้นเลยครับด้วยความเร็วเลย

น่าจะเขามีคนบอกว่าเขาใส่
เขาไต่ฟุตบาทคือหลุดโค้งแล้วไต่ฟุตบาท
พอแตะฟุตบาทเสร็จปุ๊บหักซ้ายเต็มกำลัง
แล้วก็พุ่งเข้ามามันจะมีรอยล้อที่เขาพุ่งมาอยู่
เป็นแนวเส้นตรงมา
แนวเส้นมันจะตรงมาตรงที่ตรงโต๊ะจุดบริการพอดีเลยครับ
พันตำรวจโทนพดลแก้วชนะรอง
ผู้กำกับการสอบสวนสพลำปลายมาส
บอกว่ารถกระบะคันที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะนั่งกันมาสามคน
ไอ้สองคนที่เมาแล้วก็ไม่ได้หนีไปไหน

ชื่อว่านายสารวุฒิขวัญกลางอายุสามสิบสองปี
และนายคมเพชรปัญญาอายุสามสิบสองปี
ส่วนคนขับชื่อว่านายนัทธพงศ์มาสงูเหลือมอายุสามสิบสองปี
อย่างที่บอกหลังเกิดเหตุอาศัยช่วงชุลมุน
หนีไปแล้วก็ย้อนกลับมาอีกที
สุดท้ายเนี่ยเขาไปมอบตัวกับตำรวจเมื่อช่วงสายของวันนี้ค่ะ
แล้วนายนัทพงศ์คนขับรถเขาบอกว่าที่เขาหนี
เพราะเขาตกใจกลัวถูกรุมประชาธรรม
เลยกลับบ้านไปตั้งหลักก่อน แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เมา
จากการตรวจวัดระดับแอลกอฮอลเบื้องต้นไม่พบระดับแอลกอฮอลในร่างกาย
แต่ว่าก็ข้ามวันแล้วไงคะกว่าจะไปมอบตัวกับตำรวจนะคะ
หนีไปตั้งหลักก่อนเนี่ยครับก็ถูกแจ้งสองข้อหา
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ไม่หยุดช่วยเหลือหรือไม่แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงในทันที
นายนัทพงศ์คนขับรถที่เกิดเหตุเขาเล่าให้ฟังว่า
วันเกิดเหตุมาด้วยกันสามคนตัวเองเนี่ยขับอืม
แล้วก็รถคันนี้เป็นรถของเพื่อนเพื่อนอะเมาขับไม่ไหว
ขอให้ตัวเองขับให้ตัวเองไม่ได้ดื่มไม่ได้เมาก็เลยอาสาขับให้
มุ่งหน้ากลับบ้านตำบลหินโคน
พอมาถึงสามแยกก่อนถึงจุดเกิดเหตุ
ก็เร่งเครื่องพยายามจะแซงรถคันหน้า
แต่บริเวณนั้นถนนเป็นคลื่นเป็นทางโค้ง
รถก็เลยเสียหลักบังคับไม่อยู่
พุ่งชนเต็นต์บริการประชาชน
หลังเกิดเหตุตกใจก็เลยวิ่งหนีออกจากรถไปก่อน
ไปตั้งหลักก่อนสักพักวิ่งกลับมาจุดเกิดเหตุอีกครั้ง

พอมาถึงเห็นกู้ภัยอยู่กันหลายคนกลัวจะถูกรุมทำร้าย
ก็เลยหนีไปอีกรอบหนึ่งกลับไปตั้งหลักที่บ้านอีกรอบ
แล้วก็มามอบตัวช่วงสายวันนี้
คือเมื่อวานเนี่ยมีข่าวว่าหนีไปแล้วกลับแล้วเข้ามาดู

แสดงว่าหนีอีกครั้งหนึ่ง หนีอีกรอบหนึ่งค่ะ
เข้ามาดูเข้ามาดูจริงแล้วก็กลัวจะถูกรุมทำร้าย

ก็เลยไม่ได้ตรวจวัดแอลกอฮอลแอลกอฮอล์อะไรเลย
มาวัดอีกทีมันไม่มีแล้วไงมันข้ามวันแล้วอะค่ะ
แล้วอย่างนี้ เจ้าหน้าที่แจ้งไม่ได้
แต่ว่าเท่ากับว่าคุณหรือว่าอาจจะไม่เข้าข่ายว่าไม่ยอมตรวจณขณะนั้น
ก็เลยแจ้งไม่ได้ว่าสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเมา
แล้วเขาก็อ้างว่าคือเขาไม่รู้ว่ามีคนเจ็บมีคนตาย
มารู้ภายหลังว่ามีคนตายก็เลยเข้ามอบตัว
ก็พยายามจะยืนยันว่าไม่ได้เมาแค่ตกใจกลัวหนีไปตั้งหลักก่อนเฉยๆอะไรแบบนี้ อืม
แต่เขาก็ออกมาขอโทษครอบครัวผู้เสียชีวิตนะคะ

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับข้อหาไม่หยุดช่วยเหลือหรือไม่แจ้งเหตุใช่ค่ะ
ให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้เคียงในทันที ใช่ค่ะ
ส่วนข้อหาเมาสุราเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องรอตรวจสอบ
สอบถามจากผู้เกี่ยวข้องและหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม

ถ้ามันไม่ช่วยกันเองใช่ไหมก็ต้องไปหาจากพยานแวดล้อมให้หมดอะ
ใช่ไหมหายไปคืนนึงแล้วถึงกลับมา

แล้วคุณบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่า
มีคนบาดเจ็บมีคนเสียชีวิต
ก็คุณกลับมาแล้วรอบนึง
ใช่ป่ะก่อนที่คุณจะหนีอะ
คุณก็เห็นเขาปั๊มหัวใจอะไรกันอยู่

คุณต้องเห็นว่ามันมีคนเจ็บมีคนตาย
เนี่ยฟังจากเพื่อนผู้เสียชีวิตที่เขาให้สัมภาษณ์กับเราไง
เขาพูดสื่อความหมายออกมาก็คือประมาณว่า
นี่คือคนดีต้องมาตาย
คนที่มันเมาแล้วมันทำแบบนี้เนี่ยนะ